คุณผู้ชมขามาต่อใครไม่งาพังงา
จะพูดถึงพังงาเนี่ยเพราะว่ามีน้องยายา
วันก่อนไปวิ่งฝ่าสายฝนมาอย่างสวยคุณผู้ชมค่ะ
ยายาอุรัสยาของเราบอกเลยว่าพี่แบร์ใจสั่นแน่นอนจ้ะ
คราวนี้น้องยายาเขาขอมาอวดลุคเซ็กซี่ก่อนเล่าให้ฟัง
โพสต์ภาพสวยในชุดสีส้มเสื้อบิกินี่ตัวจิ๋วด้านในค่ะ
เข้าคู่กับกระโปรงลายดอกไม้

ส่วนเรื่องที่น้องยาย่าเนี่ยไปออกรายการสามแซ่บ
ให้สัมภาษณ์เรื่องงานแต่งกับพี่แบร์ใช่ป่ะ
ยืนยันนะว่าเออหนูเนี่ยก็ไม่ได้กดดันฝ่ายชายนะ
แค่บอกกับขำเองว่า
ถ้าถึงงานแต่งเพื่อนรักคิมเบอร์รี่เมื่อไหร่
หน้าไหนก็ตามที่คิดจะแย่งช่อดอกไม้จากยายาไปแล้ว
แล้วก็ไม่มีทางได้แน่นอนค่ะ
อันนี้น้องย่าของเราบอกว่าไม่ได้ขู่ค่ะพี่

เราเป็นคู่ที่ไม่กดดันซึ่งกันและกันเลย

ทุกงานหนูเตรียมกระโดดทุกงาน

งานคิมนะถ้าใครจะมาแย่งของหนูหนู

หนูจะ นี่ สีหน้าผู้ชนะมาแล้วนะสีหน้าผู้ชนะมาเลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า

ถ้าใครมาแย่งของหนูนะหนูจะบล็อกบล็อกบล็อกนี่เลย